มาดูเรื่องที่เมื่อวานนี้พนักงานเก็บขยะ
สำนักงานเขตราชบุรณะถึงกับพังงะเลยนะครับ
เพราะว่าไปทำหน้าที่เก็บขยะตามปกติ

พบมีวัตถุคล้ายระเบิดซุกอยู่ในถังขยะนะครับ
เข้าตรวจสอบภายในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบแปด เขตราชบูรณะกรุงเทพ
หลังจากรับแจ้งจากนายจีรศักดิ์เฮงมักอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นพนักงานเก็บขยะเขตราชบุรณะ
ว่าพบระเบิดอยู่ในสภาพสลักและก็กระเดืองหลุดออกนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ประมาณสองร้อยเมตร
ก่อนที่จะทำการตรวจสอบครับ
อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงใช้ยางรถยนต์ครอบไว้เพื่อป้องกัน
แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าระเบิดดังกล่าวมีการนำดินปืนและก็เชื้อปะทุออกไปแล้ว
จึงเก็บมาตรวจสอบลายนิ้วมือ หาคนที่เอาระเบิดมาทิ้งไว้ในถังขยะนี้ต่อไปนะครับ
สอบสวนพนักงานขับรถเก็บขยะก็ให้การว่าขณะที่กำลังยกถังขยะเพื่อเทใส่รถเนี่ย
จู่ได้ยินเสียงวัตถุบางอย่างหล่นออกมาจากกระเป๋าผ้าสะพายข้าง
พอไปดูครั้งแรกยังคิดว่าเป็นระเบิดปลอมนะ
แต่แล้วก็ต้องผงะนะฮะเมื่อพบว่าเป็นของจริง
ก่อนตัดสินใจรีบวางไว้ที่โคนเสาไฟฟ้าแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนครับ
เรื่องต้นตำรวจคาดว่ามีผู้นำมาทิ้งไว้

ต่อจากนี้ก็จะให้ชุดสืบสวนออกติดตามหาข่าว
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
เพื่อติดตามเจ้าของระเบิดรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ